ถ้าพูดถึงร้านอาหารเวียดนามในเมืองไทย วีทีแหนมเนืองคือชื่อแรกๆที่เราต้องนึกถึง
และผู้ก่อตั้งร้านวีทีแหนมเนืองจนมีชื่อเสียงโด่งดังนั่นก็คือคุณทองคนนี้นี่เองล่ะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรวีทีแหนมเนืองของเราครับ
ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพเส้นเข้าเมืองอุดรธานีเป็นศูนย์อาหารที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดอุดรธานีเลยทีเดียว
เป็นการต่อยอดความสำเร็จจากร้านวีทีแหนมเนืองสาขาแรกซึ่งตั้งอยู่กลางเมืองอุดรธานีริมถนนโพสี
ที่สร้างขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวร้านของฝากและเป็นศูนย์ผลิตและกระจายสินค้าอีกด้วย
นี่ก็เป็นสินค้าเรานะมีสองแบบนี้ไว้เป็นช่วงเทศกาลนี้ไว้ขึ้นเครื่องนะครับ
ก็จะบรรจุน้ำจิ้มไว้ไม่ถึงร้อยมิลลิกรัมไว้เพื่อจะขึ้นเครื่องนะครับ
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นหมูยอไส้กรอกแหนมซี่โครงแหนมส้มหมูจ๋านะครับ
นี่เป็นสินค้าที่สามารถฝากได้เป็นสินค้าที่เราผลิตเองนะครับ
ด้านบนของเราก็สามารถรองรับลูกค้าได้ หกร้อยสามสิบ ที่นั่ง
ส่วนด้านล่างนี่ก็ประมาณสักสี่ร้อยรวมกันก็ประมาณพันกว่าที่
ที่นี่ก็จะเป็นโรงงานครัวกลางนะครับ ที่ไว้ทำแหนมเนืองผลิตส่งไปทั่วประเทศนะครับ
ผลิตหลายตันหลายตัน อยู่ครับต่อวัน
และนี่ก็คือตำนานของร้านอาหารที่ใช้เวลากว่า ยี่สิบ ปี
ก้าวจากร้านอาหารท้องถิ่นขึ้นมาเป็นร้านดังระดับประเทศ วีทีแหนมเนืองครับ
และวันนี้ครับวีทีแหนมเงินนะครับยกชุดใหญ่จัดเต็มมาอยู่ที่นี่กับเราแล้วครับ
จัดเต็มมากเลยตอนนี้อาหารเวียดนามละลานตามาก
มีหมูยอด้วยนะหมูยอนี่ หมูยอหมู หมูยอโอ้โหเรียกว่าเพียบ มีอะไรอีกคะ

ใช่แล้วค่ะ หมูยอ ครับผม
เรียกกันไม่ถูกเลยนะครับผมงงเลยน้ำจิ้มก็เยอะ
มากเลยอืมใช่คือปกติเนี่ยเราจะตักน้ำจิ้มถ้วยนั้นถ้วยนี้
มันเยอะมากเลยค่ะแล้วทานยังไงถึงจะถูกคะเนี่ยนั่นน่ะสิ
ไม่ได้ค่ะ รอแป๊บเดียวนะคะ ยกชุดใหญ่มาขนาดนี้
เราต้องให้เจ้าของนะคะมาแนะนำแต่ละเมนูกันเลยดีกว่าค่ะ

ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณพอ

เชิญมาแล้วค่ะเดี๋ยวให้คุณพงษ์อธิบายดีกว่าค่ะ
ว่าตอนนี้มีน้ำจิ้มหลายอย่างหลายประเภทมาก
เดี๋ยวให้คุณทองแนะนำวิธีการทานนะคะ
วันนี้คุณทองจัดเมนูอะไรมาให้พวกเราชม

เมนูหลักก็คือ แหนมเนืองนะครับ ครับ
มเนืองค่ะ

กุ้งพันอ้อย ชอบไซส์ใหญ่จุใจ

เนืองอันนี้เป็นอะไรคะ

และอันนี้ก็ปะเปี๊ยะสดครับ

น้ำจิ้มของแต่ละอันก็จะมีของเขาคู่เขา ใช่ครับ

เหมือนกันไหมคะแต่ละน้ำจิ้ม
ก็เป็นน้ำจิ้มที่แตกต่างกันนะครับ ไม่เหมือน

จริงแล้วคือน้ำจิ้มกับเมนูต่าง

เพราะว่าอาหารเวียดนามเนี่ยค่ะเขามักจะทานคู่

พวกผักชีใบเลื่อยเอ่ยโหระ
พาเอ่ยอะไรอีกเยอะมากผักแพลวใช่ไหมคะ

ผักทางเวียดนามอาจจะมากกว่านี้นิดหน่อย

เยอะมากเอาละครับเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อดีกว่านะครับ

เอาละครับใครที่ไปจังหวัดอุดรธานีนะครับ

เราอยู่กับเจ้าของกิจการเลยนะคุณทองนะครับ
อยากทราบว่าอาหารที่ชื่อว่าแหนมเนืองเนี่ย

เป็นสูตรของที่บ้านคุณทองเลยหรือเปล่าครับ
สูตรก็คือทางคุณพ่อครับ ครับ

ที่คุณพ่อเขาจำมามาทำที่นี่
คุณปู่คุณย่าคุณพ่อมาจากทางเวียดนาม

เมืองเว้แปลว่าเป็นเวียดนามแท้เลย

เห็นว่าจังหวัดหนองคายนะคะยังมี
ตำนานอาหารเวียดนามอีกร้านหนึ่งนะคะ

อ๋ออันนี้เป็นร้านพี่สาวครับสมัย

คุณแม่ คุณแม่เขาทำไว้กับพี่สาวทำไว้ก็คือใครอยากทานแหนมเนืองต้องมาหนองคาย ก็เป็นแลนด์มาร์คของหนองคาย หนองคายก็จะเป็นแดงแหนมเนือง แต่ถ้าพูดถึงอุดรธานี

เห็นว่าเริ่มมาจากการที่

ก็คือคุณพ่อคุณแม่ทำแบบครอบครัว

ซื้อหมูขาหลังมาแม่ก็เขาก็หั่น

ย่างถ่านแล้วคุณแม่ก็หาบขายฮะ

มันเป็นงานคล้ายงานครัวงานผู้หญิง

ผู้หญิงค่ะโตมาก็

ก็เป็นช่างแล้วนะฮะที่หนองคาย
แต่เนื่องจากปัญหาแต่เก่าก็คือการเมืองนะฮะ
ครับของทางทางไทยกับเวียดนาม นะ เลยต้องพลิกผัน ค่ะ ค่ะ
ก็ห้ามจำกัดอาชีพคนต่างด้าวประมาณนี้ อ๋อ
เลยกลับมามาทำช่างนาฬิกา
แล้วก็ได้มาพบรักแต่งงาน
หลังจากเป็นช่างนาฬิกาก็แต่งงานกับแฟน
แฟนทำอาชีพเย็บเสื้อผ้า
แล้วก็มองละอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า
ช่างเย็บเสื้อผ้าที่ฝีมือก็ยากขึ้นแล้วม
ค่ะก็เลยมองว่าเอ๊ะวงการ
ของการตัดผ้าเนี่ยมันเริ่มจะอยู่ไม่ได้แล้ว

ก็กลับมามองถึงอาชีพค้าขาย
เพราะมองอาชีพค้าขายนี้ยังไงก็ปัจจัยสี่

ครับ แล้วเราอยากผลิตเท่าไหร่ถ้าลูกค้าต้องการเราทำได้
ไม่เหมือนอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าเนี่ยมันจำกัด
สมมุติว่าเขาจะตัดสักห้าชุดต้องการวันนี้ก็ทำไม่ได้
แต่ถ้าแหนมเนืองคุณสั่งเป็นพันเป็นหมื่นก็ซ้ำได้
ทำอาชีพอื่นอยู่ประมาณกี่ปีได้คะ
ผมทำงานอาชีพอื่นนะอยู่ประมาณเกือบยี่สิบปีนะ

แล้วกลับมาทำงานกับทางครอบครัวยังไงคะจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นผมก็มองว่าเราจะขยับขยาย
ร้านไปที่ไหนดีก็มองถึงว่าไปอุดร

อุดรมองว่าเป็นเมืองที่เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองผ่านด้วย
นะครับมีโรงแรมมีสถานที่แล้วก็มีพลเมืองค่อนข้างเยอะ

ใช่คนที่จะไปทางประเทศลาวอย่างนี้ก็ต้องแวะอุดร

ขอถามนิดนึงว่าทำไมเรามีชื่อแดงแหนมเนืองที่หนองคายใช่ไหมคะ
ทำไมคุณทองถึงไม่ใช้ชื่อแดงแหนมเนืองไปเลย
ทำไมเราถึงมาใช้เป็นวีทีแหนมเนืองคะ?

พี่สาวเขาก็ต้องการก็คือว่าถ้าใครจะทานแหนมเนืองอะ
คือไม่อยากให้มีสาขาใช่ไหมคะ

อยากให้เอกลักษณ์ต้นตำรับแดง

วีทีนี่ย่อมาจากคุณชื่อคุณพ่อคุณแม่

จ้าคุณพ่อคุณแม่เลยเป็นวีทีแหนมเนืองครับ

เริ่มยังไงเล็กโต๊ะสองโต๊ะ

ถ้าเราไม่มีพื้นที่รองรับลูกค้าได้เนี่ย
สินค้าของเราก็คงจำหน่ายกลับบ้านไม่ได้

ต้องมีร้านให้เขาอยู่ให้เขานั่งสบาย

ให้เขาได้ชิมก่อนเขาจะซื้อไปฝาก

เปิดร้านด้วยห้าห้องแถวเลย
ซึ่งใหญ่มากทำไมคุณทองถึงมั่นใจคะ
ว่าครั้งแรกของเราเนี่ยเปิดใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ครับ
แหนมเนืองเนี่ยเขาจะไม่มานั่งทานคนเดียวนะ

แล้วก็ต้องตักหลายๆอย่าง อ่า ช่วย ใช่

รองรับลูกค้าได้เพียงพอต่อความต้องการแน่นอน
แต่เห็นว่าช่วงแรกที่คุณทองเปิดร้านวีทีที่อุดรเนี่ยนะคะ
ญาติมาจากหนองคายมากันเต็มมาช่วยเข้าครัว
สมัยนั้นก็มีคุณพ่อคุณแม่ช่วยกับพี่สาว

เปิดแรกผลตอบรับเป็นยังไง?

สักพักหนึ่งมาเจอจังหวะต้มยำกุ้งปี

ต้มยำกุ้งเลย โอ้โหเป็นไงครับ เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น ก็บอกสะเทือนไหมก็สะเทือนแต่ไม่มาก ไม่มากเพราะอะไรเพราะว่า
พวกนี้จะโดนแต่ก็เราก็โดนไหมก็ถ้าเขาโดนเราก็ ได้รับผลนะก็ทานน้อยลง ก็ได้รับ
แต่ก็ถือว่าช่วงนั้นเราลงทุนไปแล้วแล้วก็อาหารนี่มันเป็นปัจจัยสี่ยังไง

งั้นช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยบอกเลยว่าผ่านมาได้แบบสบาย
แล้วถ้าเกิดลองมาเทียบกับยุคนี้ครับยุคโควิด
ความหนักหนาสาหัสมันต่างกันไหมครับ

ใช่เพราะ โควิด นี่ ครับโคยุค นี้หนัก กว่า
วิดนี่มันโดนหมดฮะเพราะว่าเขาไม่ให้คนมาอยู่ใกล้กัน

เลยครับห้ามทานที่ร้านซื้อกลับบ้านอย่างเดียว

ใช่พร้อมทานแล้วก็มีครับ ก็สั่งกลับบ้านทานได้ด้วย ครับ ค่ะ
ช่วงโควิดระลอกแรกยอดตกไปเยอะไหมครับ

แล้วจนมาถึงช่วงนี้รอบสองเนี่ยค่ะครับ
ยังดีขึ้นไหมคะหรือยังไงบ้าง

ก็อยู่ที่สถานการณ์โรคระบาดเนี่ย

ตามสูตรครับเจ้าภาพก็ต้องแวะร้านนี้ก่อน

แลนด์มาร์คของอุดรธานีเลยแต่คนเยอะอยู่

เยอะเลยเยอะเลย ใช่ค่ะแล้วอย่างนี้ใบตองอยากทราบ
ว่าคุณทองเองเนี่ยมีวิธีจัดการ
กับร้านอาหารในยุคโควิด
ยังไงมีการปลดพนักงานออกไหม

จากที่ขายไม่ดี
พนักงานว่างเราก็ไปปรับปรุง

แล้วก็ซ่อมแซมบริษัทไปในตัว ค่ะ

ขอบอกว่าคุณทองไม่ได้ทำเล่นนะครับ

ทำไมคุณทอมถึงเนี่ย นี่เฉพาะระบบปลูกผักนะ

อาหารของเรานี่เน้นเรื่องผักอยู่แล้วครับ
เพราะงั้นนี่เราถือว่าผักนี่เป็นส่วนสำคัญของถั่วแหลมเนืองนะฮะ

เราใช้เราใช้ผักเยอะขนาดไหนคะปริมาณต่อวัน
ต่อวันหนึ่งเราใช้โดยประมาณก็ประมาณตันหนึ่ง

ใช่ก็ต้องแบบ ฟูมาก หนึ่งพันตัน
คุณทองนะฮะจะบอกว่าเป็นคนที่มองการไกลมาก ค่ะ
เห็นบอกว่าถ้าเกิดไม่มีช่วงโควิดเนี่ยนะฮะแหนมเนืองของวีทีนะครับ
จะโกอินเตอร์บุกเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปแล้ว

วางแผนก็คือเราจัดการเรื่องบัญชี ครับ
ระบบตัวเลขต่างในบริษัทนะฮะ
ก็กะว่าสัก สองถึงสาม ปี

แต่ทีนี้เจอจังหวะโควิดก่อน

ใช่กะว่าจะทำตัวนี้แล้วก็ส่งไปต่างประเทศด้วย
ก็คือจะเปิดอาจจะเป็นฮ่องกงหรือสิงคโปร์ก่อน

ถ้าเปิดเวียดนามนี่ถือว่าบุกเข้าไปที่แหล่งกำเนิดเลย
คุณทองก็ทำร้านอาหารเวียดนามมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
จากแบบร้านอาหารท้องถิ่นนะจนกลายเป็นร้านแบบระดับประเทศไปแล้วค่ะ
ทำไมร้านอาหารเวียดนามของคุณทองเนี่ยถึงแบบประสบความสำเร็จขนาดนี้คะ?
อาหารเนี่ยต้องสะอาด ครับ ปลอดทุกอย่างให้ได้ อันนี้คือจุดแข็งนะฮะ ค่ะ
สองก็คือด้านบริการแล้วก็รับผิดชอบ ต่อลูกค้า

ถ้าเราทำได้สองสามเรื่องนี้ผมว่ายังไงก็เกิดร้านอาหาร

ผมว่าคำพูดตรงนี้นี่มันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอาหารอะไรที่อร่อย
แต่ละคนทานไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกัน
ทานอาหารเมื่อไหร่ รสชาติก็นิ่งเหมือนเดิม

คนสามารถปรุงรสชาติเป็นของตัวเอง

คือคอนเซ็ปต์คนกินปรุงเอง ถูกใจอร่อยแน่นอน
และสำหรับคนที่อยากจะเริ่มในการทำธุรกิจยุคนี้ค่ะ
คุณทองเองในฐานะที่คนประสบความสำเร็จแล้วมีอะไรอยากจะแนะนำคุณผู้ชมบ้าง
จะขายอาหารนี่เราต้องคิดว่าเราจะขายอะไรขายให้ใคร
อันนี้ต้องต้องตอบโจทย์ตัวเองให้จบก่อน
ถ้าเราจะเรามองจุดนี้ออกแล้วเราบริการได้
ผมว่าร้านอาหารยังไงก็ต้องเดินไปได้
แล้วก็ต้องใส่ใจนะฮะอาหารนี่ถ้าไม่ใส่ใจไม่ดูแลไม่ได้
วันนี้ครับเราได้รับชมเรื่องราวการก่อร่างสร้างตัว
จากร้านอาหารท้องถิ่นนะครับจนกระทั่งกลายมาเป็นร้านอาหารระดับประเทศ

สิ่งที่ได้สัมผัสนะฮะคือวิสัยทัศน์ในการทำธุรกิจของคุณทรครับว่า
ทั้งการเลือกทำเลร้านนะฮะการลงทุนขยายกิจการนะครับและการตั้งเป้าหมายธุรกิจที่ชัดเจนฮะ
ที่สำคัญครับคือความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้กระทั่งมีวีทีแดนเมืองในทุกวันนี้
ครับผม ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราต้องขอบคุณคุณทองค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรา